ไปดูต่อกันที่ฟลุ๊กกับนาตาลีกันบ้างดีกว่า
คู่นี้เป็นคู่รักสายบุญก็ว่าได้
คู่นี้ก็ชีวิตดีลงตัวสุดเลยนะคะ
หลายคนติดตามความน่ารักของคู่นี้
ในการทำอาหงอาหารพาไปกินพาไปเที่ยว
ล่าสุดเขาบอกว่าเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้
ทั้งคู่ก็ช่วยเหลือโรงพยาบาลต่างมา

ก็ตัวเองกินอะไรอร่อยก็อยากให้ทีมแพทย์
ทีมพยาบาลได้กินของอร่อยด้วยนะคะ
เอาไปมอบให้ที่โรงพยาบาลภูมิพลค่ะ

ให้กับนักรบเสื้อขาวที่ทำงานอย่างหนัก

แบบเรียกว่า เป็นกำลังใจ
โดยที่ว่าเขาก็จะติดต่อพวกเชฟมิชลิน

หรือเป็นเชฟ ที่ มีฝีมือ ดังๆ ที่ ชื่อดังอ่า
แล้วก็เป็นเชฟที่จิตกุศลนะคะ
ว่าทุกคนมาเนี่ยเป็นการกุศลหมด
อย่างที่เรารู้ทุกโรงพยาบาลนะคะ
ก็จะทำงานหนักอยู่แล้ว

และแม้กระทั่งทีมงานเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกฝ่าย
เขาก็ต่อสู้มาเพื่อเราจนวันนี้

สุดยอดเลยนะคะแล้วเจอผลกระทบจากโควิดแบบนี้นะคะ
ทั้งคู่บอกว่าไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอน
ในเรื่องของการไปฮานีมงฮานีมูลอะไรนะคะ
เพราะว่าอยากจะรอดูสถานการณ์การแพร่ระบาดให้มันมั่นใจกว่านี้ก่อน
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตหลังแต่งงานด้วยการอยู่บ้าน
เชื้อเพื่อชาติกันไปก่อนจ้า

สิ่งที่เราคิดไว้คือเราก็คงต้องมีการไปฮานีมูล
หรือว่าเราต้องมีจัดฉลองสมรสเราก็ต้องเลื่อนไปก่อน

ก็คงเหมือนทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้
ก็ ยังยังรอดูสถานการณ์ไปเรื่อย
เดือนที่ผ่านมาคือแบบ ไม่ได้ไปไหนจริงๆหมาย
ว่าอย่างที่เขารณรงค์แหละนะคะ
เราก็จะมีเวลาปลูกต้นไม้ทำกับข้าว
อะไรอย่างนี้ทำอะไรที่เป็นแบบจัดบ้าน
ฮันนีมูลกันไปในบ้านในคอนโดกันไปก่อนนะคะ
บ้านนี้ก็สวยหรูกันทั้งบ้านเหมือนกัน
ที่กว้างให้เดินเล่นกันเยอะแยะ
ก็ไม่รู้ว่าหนึ่งวันนี้จะทัวร์หมดบ้านหรือเปล่านะ